เช่น ด้ามจับของอุปกรณ์จะมีความสั้นหรือความยาวมากน้อยเพียงใด ก็ต้องทำขึ้นมาให้ตรงกับความถนัดใช้ของช่างแต่ละคน
โดยจะมีอุปกรณ์พื้นฐานคือ ค้อน ใช้สำหรับการทุบ การตีเหล็ก